ยังคงอยู่ที่เรื่องของเด็กแล้วก็เยาวชน
แต่ว่าเหตุการณ์ที่จะพาไปดูต่อไปนี้เกิดขึ้นในจังหวัดชุมพรครับ
พ่อแม่ของเด็กมหนึ่งไปแจ้งจับครูที่สอนวิชาดนตรี
หลังออกอุบายนะคะให้ลูกสาวของเธอเนี่ยนั่งรถไปด้วย
บอกว่าเดี๋ยวให้ไปช่วยขนกล้วยที่สวน
สุดท้ายพาไปขืนใจที่รีสอร์ทแห่งหนึ่งในจังหวัดชุมพร
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวันวาเลนไทน์ที่ผ่านมา
พ่อแล้วก็แม่นะคะพาลูกสาววัยสิบสองปีเป็นนักเรียนชั้นม.
ไปพบตำรวจภูธรปะทิวที่จังหวัดชุมพรเมื่อวานนี้
เพื่อไปแจ้งความเอาผิดครูหนุ่มสอนวิชาดนตรี
อายุ ยี่สิบเจ็ด ปีของโรงเรียนแห่งหนึ่ง
ที่หลอกพาลูกสาวไปข่มขืนกระทำชำเรา

ว่าเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาครูประจำชั้นของลูกสาวได้แจ้งว่า
ลูกสาวไม่ได้เข้าห้องเรียน
หลังจากเข้าแถวเคารพธงชาติในช่วงเช้าแล้ว
ตัวพ่อเนี่ยโทรศัพท์ไปหาลูกนะคะ
คุณพ่อโทรไปหาลูกก็พบว่าปิดมือถือ
ด้วยความกังวลใจก็เลยเดินทางไปที่โรงเรียน
ไปสอบถามเพื่อนของลูกสาว
ทุกคนยืนยันนะคะว่าลูกสาวได้ขึ้นรถตู้ไปกับครูสอนวิชาดนตรี
โดยครูบอกให้ลูกสาวไปช่วยขนกล้วยที่สวน

แล้วก็หายตัวกันไปทั้งคู่เลย
เมื่อทางโรงเรียนโทรศัพท์ไปหาครูผู้ก่อเหตุ
ครูเนี่ยอ้างว่าทำธุระอยู่ในตลาดสดใกล้ๆโรงเรียน
จากนั้นครูก็กลับมาถึงโรงเรียนพร้อมกับรถตู้คันเมื่อสักครู่นี้
แล้วก็อ้างว่าไม่เห็นลูกสาวของเขาไม่ได้ไปด้วยกัน

ขณะที่ลูกสาวก็โทรศัพท์บอกให้เพื่อนไปรับที่รีสอร์ท
ทีนี้พอไปถึงรีสอร์ทก็พบนะคะ
พบลูกสาว ก็เลยคาดคั้นความจริงกับลูกว่าเกิดอะไรขึ้น
ลูกบอกว่าถูกลวงไปข่มขืนทั้งที่มีประจำเดือนด้วย

ครูเนี่ยบอกให้ลูกสาวหมอบลงกับพื้นรถตู้เพื่อไม่ให้ใครเห็นค่ะ
ทีนี้ลูกก็บอกว่าตอนที่ว่าจะออกไปนอกโรงเรียนอะ
ป้อมยามหน้าโรงเรียน ขึ้นรถเสร็จปุ๊บไปจอดที่ป้อมยาม ครู
บอกลูกว่าให้หมอบก้มต่ำๆแอบอยู่หลังรถอย่าให้ใครเห็น เดี๋ยวจะเสียหายลูกบอก
ว่า ลูกเป็นประจำเดือนอยู่แล้วเขาก็ยังทำครับ เห็นว่าเอ่อยัง
โทรมาขอไกล่เกลี่ยอะไรพวกนี้ข้อเท็จจริงเป็นยังไง โทรมาตอนช่วงเย็นครับเห็นว่าจะขอไกล่เกลี่ย ว่า ต้องการอะไรจะเอาเท่าไหร่อะไรแบบไหน เพื่อที่จะให้แบบว่าเรื่องไม่ต้องขึ้นโรงขึ้นศาล อ่า อ่า อ๋อ

ตอนนี้ตำรวจก็พาเด็กหญิงไปชี้จุดที่รีสอร์ทที่เกิดเหตุ
ซึ่งคนดูแลรีสอร์ทก็ยืนยันนะคะว่ามีรถตู้สีขาวเนี่ยมาเปิดห้องพักแบบรายวัน
แต่ก็ไม่รู้ว่าลูกค้าเป็นใคร
โดยในวันจันนี้วันพรุ่งนี้
ตำรวจและสหวิชาชีพจะไปร่วมสอบปากคำเด็กหญิงอีกครั้งหนึ่งนะคะ